มาพูดถึงเรื่องราวของการฝึกทหารกันบ้าง
เราเชื่ออยู่แล้วว่าพี่เขามีความอดทนอดกลั้นแข็งแกร่ง

เขาเขาอยากจะฝึกดูว่ามีความแข็งแกร่งขนาดไหน ป้าแข็งอยู่นะ เออไม้นี่แข็งอยู่นะ น่าจะแข็งกว่าหัว ไม้ค่ะ ดังโป๊กเลย
ดูสิคุณผู้ชมป่านนี้ไม่รู้หัวแตกหรือเปล่าหรือหัวปูดหัว
บวมหัวโนไหมนะต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าอยากจะฝึกพวกอะไรอะ
คาราเต้กังฟูเทควันโดที่เขาเอาแบบฟันไม้อะ ใช่ไหม
เขามีอุปกรณ์เฉพาะนี่ดูไม้แล้วน่าจะไม้สักเลยละมั้งนะ

แค่ปัจจุบันหน้าตาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วถ้าให้ผมเนี่ยเอาหัวไปกระแทกไม้หน้าตาผมไม่แย่ไปกว่านี้อีกเหรอครับ
มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ
อยากให้ลองแต่ว่าอย่าทำตามนะคุณผู้ชม
เพราะว่าทุกคนที่เขาทำเนี่ยเขาจะได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะคะ